อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างดีกว่าไปดูเรื่องราวของชุดประจำชาตินะคะ
โอ้โหก่อนหน้านี้ก็พยายามมีการสร้างสรรค์ต่าง
จำเวทีการประกวดชุดตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ได้ไหม

ตอนแรกก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าสุดท้ายไปคว้ารางวัลมา
หลายคนมองว่าสวยเหรอแต่พอไปถึงมาเป็นไงล่ะเกิดเป็นกระแสฮิต
ใช่นะคะ อันนี้มาอีกแล้วแต่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อีกแนวหนึ่งนะคะ
เป็นชุดประจำชาติล่าสุด ซึ่งก็หลายฝ่ายก็วิพากษ์วิจารณ์
รวมไปถึงทางกระทรวงวัฒนธรรมด้วยล่ะค่ะ
นายกฤษยพงศ์สิรินะคะ อธิบดีกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
เปิดเผยว่าหลังเห็นภาพชุดการประกวด
มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะคะ ชุดนี้ชุดสุวรรณเจดีย์ค่ะ
เบื้องต้นได้ส่งเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาแจ้งไปยังกองประกวด
ขอความร่วมมือในการพิจารณาให้เปลี่ยนชุดประจำชาติใหม่ เนื่องจากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัด
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยเคารพนับถือมาช้านานค่ะ ถ้านำเสนอชุดนี้ออกไปเนี่ย
อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย
ด้านนางสาววิมลลักษณ์ชูชาตินะคะรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม
ในฐานะโฆษกระทรวงก็เปิดเผยว่าการนำรูปลักษณ์ของเจดี
ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนกราบไหว้บูชามาใช้เป็นชุดใส่ประกวด
ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าผู้ออกแบบจะมีเจตนาที่ดี
ในการนำเสนอนำศิลปะวัฒนธรรมมาให้ต่างชาติได้รู้จักประเทศไทยก็ตาม
แต่ผลกระทบที่ตามมาเนี่ยอาจจะทำให้สิ่งอันเป็นที่เคารพบูชา
กลายเป็นแค่วัตถุสิ่งของที่ต่างชาติไม่รับรู้ถึงความสำคัญนะคะ
พระครูภัยบูลดรเจติยานุรักษ์นะคะเจ้าอาวาสวัดโลกโมลีอำเภอเมืองเชียงใหม่
บอกว่าเรื่องนี้ถือว่าไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง
ที่จะนำชุดไปเป็นชุดประจำชาติไทยค่ะ
กระแสบนโลกโซเชียลภาพนี้ออกไป
ทำไมเป็นอย่างนี้เนอะอะไรประมาณนี้นะคะ
สวยหรือเปล่าเขาบอกว่าต้องดูที่ความเหมาะสม
บางคนก็บอกว่าชุดที่สวยไม่จำเป็นต้องมีรายละเอียดที่เยอะจนเกินไป
แค่ชุดนางรำแบบเรียบก็สวยได้
แล้วก็ดูมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองด้วยนะคะ
คือหลายคนเห็นภาพเป็นชุดออกมา
ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างไม่ค่อยวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบ
คือส่วน ใหญ่ไม่ค่อย ชอบ ส่วนใหญ่ไม่ชอบ บอกไม่ สวย คือ ตะลึงตะลึงแหละดูแล้วอืม เออ
คือดูแล้วคือถ้าจะบอกว่าเป็นรูปทรงใจดี
มันก็ไม่เรียวเลยแล้วมันก็ไม่สูงเลย
ถ้าพูดในแง่ของสรีระนะ

ใช่แต่ว่าพอส่วนใหญ่พอย้อนกลับไป
ดูถึงคอนเซ็ปต์ของชุดตอนออกแบบเนี่ยก็โอเค
มันไม่ ได้ ไง ค่ะ ไม่สวย ไม่ ดีนะคะ
นอกจากการวิจารณ์แล้วก็ยังมีการเผยแพร่ที่มา
แล้วก็แรงบันดาลใจในการออกแบบชุด
บอกว่าชุดนี้ไกด์ต่อเติมฝันฉายาพันธ์

ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ที่เด่นชัดทางพระพุทธศาสนาในประเทศไทยนะคะ
เป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นแล้วก็เป็นที่รู้จักของต่างชาติด้วย

ดูดีคืออยู่ที่ดูเอลแกนสง่า
ผ้าที่ใช้แล้วก็ทรงทรงตรงช่วงลำตัวเนี่ย

ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของสถาปัตยกรรมทางพุทธศาสนาแบบไทย
แล้วก็โพทองใบของต้นไม้ในพุทธประวัติด้วย
แต่ยังไงก็ตามพอชุดมาเป็นจริงตอนนี้กระทรวงวัดก็ค่อนข้างเดือดร้อน

เดี๋ยวรอดูจะเปลี่ยนชุดหรือเปล่านะคะก็ไม่อยากจะวิจารณ์มาก
ถ้าไม่เปลี่ยนชุดแล้วเขาได้รางวงรางวัลขึ้นมานี่
เดี๋ยวเหมือนตุ๊ก ไม่ได้นะ